มีการเปิดตัวเกราะน้องหมาหรือว่าเกราะของสุนัขนั่นเอง
ให้สามารถเก็บภาพประทับใจของน้องหมาด้วยหางของน้องหมาเอง
เกราะนี้ทำงานยังไงไปชมกันก่อนเลยครับ
ซึ่งชุดกรอดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้แหละจะสามารถบันทึกภาพทุกครั้งที่หางของสุนัขสั่นไหว
โดยผู้ผลิตก็ระบุว่าอุปกรณ์ชนิดนี้จะช่วยให้เจ้าของนั้นสามารถรับรู้ความรู้สึกของน้องหมาได้ดีมากยิ่งขึ้น
อุปกรณ์ชนิดนี้จะสั่งงานอัตโนมัติผ่านการสั่นไหวของหางน้องหมาครับ
ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าสุนัขตัวนั้นรู้สึกอย่างไรอยู่
โดยชุดเกราะนี้จะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ที่ติดกับหางกล้องที่ติดกับหลัง
ที่สามารถบอกตำแหน่งของน้องหมาได้อีกด้วยว่าตอนนี้น้องหมาของคุณอยู่ตรงไหนนะครับ
แต่ว่าผู้ผลิตก็เปิดโอกาสให้คนรักสุนัขในสเปนได้ทดลองใช้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์อีกด้วยนะครับ